คุณผู้ชมคะทุกวันพุธกลางสัปดาห์เนี่ยนะคะเราจะมีการพูดคุยกัน
พาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงประเด็นต่างค่ะ
ในชื่อช่วงที่ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จำไว้เลยนะคะทุกวันพุธนั่นเอง
และวันนี้ค่ะวันพุธแรกพูดคุยกันถึงประเด็นที่
แหมพูดกันมาช้านานแล้วแหละเรื่องของเงินเดือนครูไทยนั่นเองนะคะ
พูดถึงเงินเดือนครูไทยเนี่ยก็ต้องมองกลับไปนะคะ
เรื่องของหนี้สินครูจริงแล้วรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย
ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้
หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดจากการบริหารเงินของครูหรือเปล่า
หรือเงินเดือนครูน้อยไปไหม
คำถามนี้ถามมาคนที่จบคารุศาสตร์อย่างดิฉันนะคะ
ตอบแทนให้ครูสร้างคนคนสร้างชาติครุศาสตร์สร้างครู

เพราะว่าครูไทยหลายคนมองเลยจุดนี้ไปนานแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปไขคำตอบเรื่องนี้กัน
กับคุณพีรวัตรและอาจารย์สมเกียรติค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีอาจารย์ด้วยครับ

ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ช่วงนี้เกิดขึ้นเพราะเราต้องการตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ รอบตัวครับ
และเราร่วมกันหาคำตอบไปพร้อมๆกันโดยไทยรัฐทีวี
อยู่กับดรสมเกียจตั้งกิจวานิชนะครับ
อาจารย์ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับร่วมงานกับอาจารย์ในครั้งนี้

อาจารย์ครับในวันนี้ผมมีคำถามมาให้ทั้งอาจารย์และคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกันคิดครับ
ถ้าหากว่าเรามีงบประมาณตัวเลขสัก สองแสนสามหมื่น ล้านบาท
เราสามารถนำเงินมหาศาลก้อนนี้เนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง
คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับ อาจจะมีคำตอบในใจแล้ว
อาจารย์ล่ะครับ งบประมาณมหาศาลขนาดนี้นำไปทำอะไรได้บ้างครับ
ครับเงิน สองแสนสามหมื่น ล้านบาทนี่เป็นเงินไม่น้อยเลยนะครับ
ว่าไปแล้วถ้าเปรียบไปนะครับเท่ากับเงินค่าก่อสร้าง รถไฟฟ้าสักสี่สายในกรุงเทพได้ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น สองแสนสามหมื่น ล้านบาทต่อปีนั้น ก็คือเรามีเงินสร้างรถไฟฟ้าได้ปีละ สี่ สายทุกปีทุกปีไป
ถ้าไม่เอาเงินไปสร้างรถไฟฟ้านะครับก็เทียบเท่ากับเงินที่ใช้ในการยกระดับให้คนจน
พ้นความยากจนได้อย่างน่าจะทำได้ทุกปีไปครับ
เป็นงบประมาณที่นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนของครูไทยครับ
คำถามแรกคือเรายืนอยู่ตรงไหนครับ
คำถามนี้เกิดขึ้นเพราะว่าตัวเลขเมื่อสักครู่นี้แหละครับคุณผู้ชมและอาจารย์คือ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทเนี่ย
เป็นงบประมาณในการดูแลบุคลากรทางการศึกษาของไทย
ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายคนนั้นคิดต่อไปได้ว่าเมื่องบประมาณสูงขนาดนี้
เงินเดือนของครูไทยก็น่าจะสูงตามไปด้วยสิ
เปรียบเทียบกันกับประเทศอื่น ๆ แล้ว ประเทศไทยเงินเดือนครูไทยเนี่ยเหมือนหรือต่างกัน

ถ้าเปรียบเทียบนะครับเงินเดือนของครูไทยนะครับเทียบกับครู ถ้าเปรียบเทียบเงินเดือนของครูไทยนะครับกับอาชีพอื่นนะครั
ครูไทยจะมีเงินเดือนสูงกว่าอาชีพอื่นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
และเป็นระดับที่เปรียบเทียบกันแล้ว สูสีนะครับ
กับเงินเดือนของฟินแลนด์แล้วก็สิงคโปร์
ซึ่งเป็นประเทศที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพการศึกษาสูงนะครับ
และเป็นระดับที่สูงกว่าระดับของสหรัฐอเมริกา

เมื่อเงินเดือนของครูไทยไม่ได้น้อยเหมือนกับที่หลาย ๆ คนคิด
คำถามตามมาก็คือว่า แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ
จุดที่เงินเดือนของครูไทยสูงกว่าหลาย ๆ อาชีพซะด้วยซ้ำอาจารย์ครับ
ครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ
ถ้านึกดูนะครับเราก็จะพบว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
รัฐบาลได้เพิ่มเงินเดือนของครูขึ้นหลายครั้งใน สิบ ปีนั้นอย่างน้อยนะครับ
เพิ่มขึ้นมา ห้า ครั้ง เ พราะฉะนั้นเงินเดือนครูเพิ่มขึ้นครับ
จากต่ำกว่าแสนล้านบาทต่อปี จนกลายเป็น สองแสนสามหมื่น ล้านบาท

เมื่อเงินเดือนสูงแบบนี้แสดงว่าในช่วงบั้นปลายวัยเกษียณ
ครูไทยก็น่าจะสบายสิครับอาจารย์

ถ้าเรามาดูตัวเลขนะครับอย่างกราฟนี้นะครับ
เราก็จะเห็นว่าครูที่อายุเกษียณ หกสิบ ปีนะครับ

ในขณะที่เป็นอาชีพอื่นมีเงินเดือนประมาณ สี่หมื่น บาทครับ
เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าครูไทยรายได้ดีพอสมควรเลยครับ
ถ้าอ้างอิงตัวเลขจากที่อาจารย์แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับ

น่าจะดึงดูดให้หลายคนสนใจจะมาเป็นครู
แต่เรายังเจอปัญหาคือว่าทำไมครูไทยยังไม่เพียงพอ
ทำไมครูไทยยังรู้สึกเหมือนว่ายังขาดแคลน

ราะจริงๆแล้วครูขาดแคลนเฉพาะบางพื้นที่ที่ห่างไกลเท่านั้น ครับ

คิดว่าปัญหาการขาดแคลนครูไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ

อาจารย์คำถามที่ตามมาอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า
ผลการเรียนเด็กไทยน่าจะดีขึ้นตามไปด้วยสิครับ
แต่ในความเป็นจริงทำไมมันดูสวนทางกันครับอาจารย์
ครับเพราะการขึ้นเงินเดือนของครูที่ผ่านมานะครับ
ไม่ได้ผูกกับผลการเรียนของเด็กที่ดีขึ้นเลย

แล้วจากนี้เราจะไปต่อกันได้ยังไงครับ

แล้วเราจะเดินต่อไปทางไหนดี
เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของไทย

ก็แปลว่าผลการเรียนของนักเรียนจะต้องดีขึ้นด้วย
คือเอาผลการเรียนของนักเรียนเป็นเครื่องมือในการประเมินครูครับ

เราจะต้องทำให้โรงเรียนและครูมีอิสระในการจัดการเรียนการสอนได้ดีขึ้น
กระทรวงศึกษาธิการอย่าไปจู้จี้จุกจิกกับรายละเอียดมากเกินไปครับ
นโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ล่ะครับ

แหมยังเร็วเกินไปนะครับที่จะประเมินนโยบายนี้
คงต้องดูกันต่อไปในวันข้างหน้าครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกวันพุธ

เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ